เขาบอกปีลิงคึกคักปีนี้นะคะ
และดวงของคนในวงการบันเทิงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง

นิเคของเราฟันทงซิว่าจะคึกคักกันไหวหรือเปล่า

เป็นปีแห่งความเหนื่อยยากลำบากใจซะเหลือเกินแหม

งานไม่เพียงพอจึงเกิดปรากฏการณ์ขายตัวข้ามค่ายฉีกสัญญา
ตามคำทำนายของผู้เชี่ยวชาญด้านโหรศาสตร์อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
ทักทายเอาไว้เป๊ะเลยนะ

โหนฟันทงเผยว่าวงการบันเทิงไทยเข้าสู่ช่วงพลิกฟื้น
เพื่อเตรียมเปิดประตูสู่ความรุ่งโรดอีกใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้นะคะ
ขอชี้แนวทางเลยให้คนบันเทิงอย่าเล่นตัวมาก
ช่องเยอะแล้วลีลาก็เสละเกิน
อย่าเล่นตัวอย่าเลือกงานอย่าเกี่ยงเงินน้อย
แล้วจะมีที่ยืนในวงการ
รัสฉายรัศมีอีกครั้งหนึ่งส่วนดาวดวงใหม่ที่จะเข้ามาประดับวงการเนี่ย
บอกได้เลยว่าเกิดขึ้นยากมากหมอ ลักษณ์บอกแบบนี้นะ คะขณะที่ อืมอืม
ซุปเปอร์สตาร์ก็จะยังคงค้างฟ้า ถ้าเจ้าตัวไม่รู้สึกเบื่อหน่าย
วงการมายาไปสักก่อนค่ะ พี่เบิร์ตก็เพิ่งออกอัลบั้มใหม่นี่ไง
เออได้อยู่ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นปีที่ผ่อนคลาย
จากความเหนื่อยเป็นการเตรียมตัวรุ่งโรจน์ แปลว่าอะไร?
ดาราที่ยังพออยู่ได้แล้วมีผลงานอย่าเล่นตัวนะ
คือดังไปแล้วแล้วหายไปเวลาหนึ่งจะกลับมา ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีดารา
ก็ที่ที่เงียบๆไปจะกลับมาหมดเลยนะ
แม้กระทั่งว่าแก่ก็กลับมาได้นะ
กลับมาบางคนกลับมาเป็นคนแค่ผลิตแค่
เป็นเหมือนเขาเรียกเพลงปล่อยไปเพลงนึงนะ

มันจะเกิดตั้งแต่ปี
ปีนี้เป็น๓ปีแห่งการเกิดดาวดัง

มันต้องมีความใฝ่ฝันปรารถนาจะอยู่ในวงการ
มันก็จะอยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเหนื่อยแล้วพัก

ถ้าจะดังก็ต้องดังมาตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วนั่นเองนะคะ
ส่วนใครที่อย่างที่บอกไปดาราหน้าเก่า

คือต้องไปทำหน้าใหม่ก่อนไหมแล้วจะกลับมานะ
ดูกันที่ผลผลิตของอุตสาหกรรมบันเทิงกันบ้างนะคะ
เอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยโหนชื่อดังการันตีเลย
จะเป็นเทรนด์ที่ประสบความสำเร็จโด่งดังนะครับ
เฉพาะในไทยนะต่างประเทศก็ดังด้วยทั่วโลกด้วยค่ะ

ส่วนการเจาะดวงดาวดังเป็นรายบุคคลนะคะ

เพราะอาจารย์ลักษณ์บอกฉันจะไปทายยังไงล่ะปีนี้ปีชงฉันน่ะ

ก็พลิกตำราโหรศาสตร์ฝากเตือนคนบันเทิงที่เกิดในราศีพฤศพ
แล้วก็ราศีพิจิกษ์ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย

ราศีสิงศ์มีเกณฑ์ตั้งคันแบบปุบปับฉับพันฟันทง
หรือจะมีคลิปหลุดคลิปเช้าเป็นข่าวสะเทือนวงการ

พฤศพอีกราศีพฤศพกับพิจิกเนี่ย
ต้องระวังอุบัติเหตุแบบฉับพลัน
ให้จำเหตุการณ์ของ
จินดา มันจะเกิดทั้งอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางเครื่องบินเหมือนคุณเจมส์เรืองศักดิ์ แล้วก็เกิด ยุงงูหรือสัตว์มีพิษกัดเนี่ยต้องระวัง
ส่วนราศีสิงห์เนี่ยกับราศีกุมเนี่ย

ตั้งคันหรือมีเรื่องเฉาคลิปหลุดมีปัญหา

คุณดาราที่เคารพและรักนะขอรับ
ปีนี้ไม่ได้ทายเลยว่าใครเป็นอะไรยังไงครับ

ผมกลัวมากเลยครับปีนี้ผมปีชงเหรอครับ